ยังอยู่ที่เรื่องของการตัดสินใจของรัฐบาล
แต่ขยับมาเป็นเรื่องของโครงการของรัฐ
วันนี้มีผู้ประกอบการที่เขาเข้าโครงการ
เราชนะนะแต่เขาจะแพ้หรือเปล่าไม่รู้
เพราะว่าเขามาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเห็นใจเขา
หลังจากเขาเนี่ยนะฮะตกเป็นลูกหนี้โครงการรัฐ
ต้องใช้เงินเนี่ยหลักล้านหลักสิบล้านนะครับ
เขาถามว่าถ้าโครงการเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ย

นี่คือกลุ่มผู้ค้านะครับประมาณร้อยคน

กับพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ส่งหนังสือเรียกเก็บเงินต้องชำระหนี้ภายในสามสิบวัน
ซึ่งกลุ่มผู้ค้ามองว่าเป็นการเอาเปรียบ
เพราะว่าของที่ขายออกไป
คือล้วนเป็นเงินต้นทุนที่จะต้องสำรองจ่าย
ซื้อไปก่อนแล้วก็มายื่นร้องเรียนที่
ศูนย์ร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลนี่แหละครับ
นายวิทูลสุทธิดี
เป็นผู้ประกอบการร้านปิ้งย่างหน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคาม
รู้ไหมว่าคนคนนี้ถูกเรียกเก็บหนี้เท่าไหร่ฮะ

เราชนะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายน
ตั้งแต่เปิดร้านมาได้สิบสองปี
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่มีหนี้มากที่สุดในชีวิต

ดแล้วละกันสิบเก้า
กว่า แล้วฮะ เจอตัวเลขอย่างนี้ก็ตกใจนะคะเนี่ย
ตอนแรกที่เข้าร่วมโครงการก็ไม่คิดว่าจะเป็นปัญหา
ทั้งนี้ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎิกา

รวมถึงได้เตรียมเอกสารหลักฐานการซื้อวัตถุดิบเข้าร้านไว้แล้ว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

แล้วรัฐบาลเนี่ยยังผลักภาระให้กับประชาชนเนี่ย

ที่ร้านเนี่ยไม่มีเงินรายได้ส่วนอื่นเข้ามา
หากต้องใช้หนี้สิบเจ็ดล้านบาทเขาจะเอาที่ไหนกิน

เราไม่มีบินนะพี่นะเพราะว่าเราเป็นร้านแบบว่า

ที่ว่าเปิดมาสิบสองปีครับ
แล้วก็ลูกค้าเราฐานลูกค้าเราก็ถือว่าเยอะ
ถ้าจะใช้หนี้นี่ผมก็ต้องก็ต้องยอมยอมยอมที่จะสู้เต็มที่ครับเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วครับ ครับผมคือเราเราให้ลูกค้าไปหมดแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มีเหลือติดเราเลย เหลือติดเราก็แค่กำไรนิดๆหน่อย

ไปแล้วก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นอื่นบ้าง แม่ค้ารายนี้
นะครับบอกว่าถูกเรียกเก็บหนี้สองแสนบาทบอกกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาเลยบอก
ว่าเป็นนักศึกษาแต่เปิดขายของออนไลน์อยู่
ที่ภูเก็ตตอนสมัครเข้าโครงการก็ไม่ได้บอกเงื่อนไขห้าม
แอคเคาน์ร่วมกันหลายคนนะฮะ คือเขาเนี่ยเธอเนี่ยนะครับก็ให้พี่
ชายเนี่ยเปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่หัวหิน

สุดท้ายมีหนังสือส่งไปที่บ้านว่าเป็นหนี้สองแสนบาท

แล้วตัวเธอก็ยังเรียนหนังสือ

ไม่มีสมาธิจะเรียนกังวลใจเรื่องนี้แหละครับ
บอกว่ารัฐบาลไม่ควรผลักภาระหนี้ให้กับประชาชนนะ
หนูไม่รู้เพราะเขาบอกว่าเข้าได้ห้าเครื่อง
หนูก็บอกว่าเออพี่เพชรหนูขอเอามาใช้ได้ไหม
เพราะว่าหนูจะได้ช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระ
เพราะว่าส่วนตัวหนูเรียนไปหนูก็กู้กยศ.
แล้วภูเก็ตช่วงนี้เศรษฐกิจก็คือมันแย่มาก
แม่หนูไม่มีรายได้เลยอะพี่

นี่ เจอแบบนี้ดิฉันว่าร้านค้าแต่ละร้านมา
ตอนนี้ต้องกลับไปดูรายละเอียดเลยนะคะ